ไปดูวีรกรรมนกเหยียวแดงกันหน่อย
บินโฉบป่วนร้านอาหาร
ฉกของกินจ้า

แต่ว่าดูสิพฤติกรรมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ

จะงอยปากเขาเนี่ยคมมากจิกทีเนื้อคุณหลุดเลยนะ

เป็นนกเหยียวแดงค่ะมันบินเข้าไปปวดลูกค้า
ก่อนถึงสะพานสวนเสือศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แล้วก็คลินิกหัวเฉียวแพทย์แผนจีน
พนักงานร้านอาหารบอกว่าโอ้โหมาจนจะเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วจ้ะ

วันแรกกินอะไรรู้ไหม

เธอกำลังถือกุ้งแช่น้ำปลาจะไปเสิร์ฟที่โต๊ะ
นางบินมาปุ๊บนางจกปั๊บเลยค่ะ
ยังไม่อิ่ม จากมือคนเสิร์ฟเลยนะ

สอดส่องสายตาจ้องอีกว่า

ที่จับเจ้านกเหยียวตัวนี้ก็คือนี่เลยค่ะ
รอปภคลินิกหัวเฉียวแพทย์แผนจีน
ก็เห็นว่านกเหยียวแดงตัวนี้เนี่ย

ก็เลยช่วยไล่แล้วก็นำเนื้อหมูมาวางล่อให้กิน

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มารับไปเลยนะคะ
ก็คงก็คงบินเข้ามา
หากินหรือไม่ก็หลุดเข้ามาในเมืองอะ

เห็นยัง โยโย่ตัวเบ้อเร่อเลย เห็นแล้ว

แม่รถติดนานเป็นชั่วโมงเลยจ้ะโยโยจ๋า
เพราะว่าเขาออกมาเดินรถก็ไปไหนไม่ได้

ใช่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอารถเนี่ยเห็นไหมที่เป็นไฟแว๊บเนี่ยเป็นรถเจ้าหน้าที่
นะมาขวางเอาไว้แล้วก็ต้อนโยโยเข้าข้างทาง
แต่ว่าคราวนี้คุณอรัชพรโยโยเข้ามากับผองเพื่อนด้วย

เพราะรู้แล้วว่านักท่องเที่ยวมาเยอะ
มาอีกห้าหกตัวเดินต้อนรับกัน

อยากเจอกันบ้างอะไรบ้าง
ถ้าเกิดเราขับรถไปแล้วเราไปเจอเขา
จริงมันมีข้อหรือว่ามีหลักปฏิบัติไหม

เพราะว่าหลายคนน่าจะขับรถขึ้นกันใช่ไหมคะ
อันดับแรกให้จอดรถห่างประมาณสามสิบเมตร

ห้ามบีบแตรห้ามเร่งเครื่องเด็ดขาด

เขามีสิทธิ์ทำร้ายหรือว่าเหยียบคุณได้นะ
และถ้าหากว่าคุณเห็นช้างเดินเข้ามาหาคุณ
สิ่งที่ต้องทำคือ ลงไปถ่ายรูป ไม่ใช่ค่ะ ถอยรถแต่ต้อง ทำอะไรคะ ไม่ใช่
ก็เรื่องที่คุณบอกว่าถ่ายรูปอันนี้ก็ต้องระวังนะ

คืออะไรที่มันวาบใส่ตาเขา
เสียงที่มันดังขึ้นมากระทันหันที่มันดูแล้ว

แล้วก็มีเสาหลักกิโลมันก็มีตัวเลขไง

พาไปดูเฟซบุ๊กบดินจันสีคำกันหน่อย

ที่เราต้องเซ็นเซอร์กระป๋องเพราะมันคือกระป๋องเบียร์
ลิงยกเบียร์กระป๋องดื่ม
ข้อความแคปชั่นภาพนี้ก็คือ
ขอร้องอย่านำสุรามาเขาใหญ่
คือเหตุการณ์นี้นักท่องเที่ยวปวดฉี่

ลิงเขาใหญ่มันก็ฉกยกกระดกเลยอะค่ะ
ขอเตือนหน่อยนะคือถ้าคุณขับรถคุณดื่มไม่ได้อยู่แล้วนะ
ต่อให้คุณซื้อมาไว้แล้วยังไม่ได้เปิดดื่มคุณมีในรถ

แล้วบอกขอความร่วมมือปฏิบัติการสี่มขอไม่มาก
ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่ก็คือมแรกไม่ทิ้งขยะ

มสามไม่ขับรถเร็วและมที่สี่ไม่ส่งเสียงดังนะคะ
ป่านนี้เจ้าจอดตัวนี้คงเมาแอตกกิ่งไม้ไปเรียบร้อย